หนึ่งเรื่องแฟนกันหนุ่มสาวคู่นี้เขาอยากแต่งงานกัน
เขาตั้งใจว่าเดือนหน้าสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทยจะแต่งงานกัน
เรื่องที่ดีแต่ไม่มีเงินชวนกันขายยาบ้า

สุดท้ายไม่ได้แต่งหรอกครับคุณผู้ชม

ขณะที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดโรงพักหาดใหญ่เข้าไป
ตรวจสอบร่วมกันกับชุดปราบรามยาเสพติดภาคเก้า
เขาวางแผนล่อซื้อยาและจับกลุ่มนักค้ายา
ซึ่งทำงานเป็นคนขับรถบรรทุกดิน
อยู่ที่ลานจอดรถของบริษัทรับเหมาถมดินแห่งหนึ่ง
ที่ถนนครองเตยครองเปหมู่สี่ตำบลครองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

คนแรกผู้ชายนายเอกพบบุญรักษ์หรือว่าเอกอายุ๓๒
แฟนผู้หญิงคือนางสาวทิพพวันหมวดคงหรือว่าภูอายุ
แฟนสาวทั้งคู่ถูกจับขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปยังลานจอดรถ
ค้นในกระเป๋าของฝ่ายหญิงเนี่ยพบไอซ์สำหรับแบ่งขายสิบเอ็ดถุงหนักสิบสี่กรัม
แล้วยึดไว้เป็นของกลาง
สอบถามทั้งคู่เขายอมรับเขาสารภาพ
ฝ่ายชายเนี่ยเอกพบเนี่ยให้การบอกว่าสาเหตุที่ไปค้ายาเสพติดเนี่ย
เพราะต้องการเงินหาเงินไปแต่งงานกับแฟนนี่แหละ
ที่มาด้วยกันนี่แหละคือนางสาวทิพวัน
คบหากันมาสองเดือนมีแผนจัดแต่งงานสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เดือนหน้าแล้ว
รวมทั้งมีภาระต้องหาเงินเลี้ยงดูส่งเสียลูกสองคนกับเมียเก่า
เดือนละหกพันบาททำยังไงดีเมียเก่าก็ต้องเลี้ยงมีลูกด้วย
เมียใหม่ก็จะต้องแต่งงานก็เลยชวนกันไปขายยาบ้า
แม้ก่อนหน้านี้เคยติดยาเสพติดมาก่อนทั้งยาบ้าติดไอซ์มาก็ตาม
แล้วก็ไปบำบัดจนหายแล้วช่วงเดือนสิงหาคมของปีที่แล้ว
แล้วเลิกสำเร็จด้วยนะเลิกไปแล้วด้วย
แต่สาเหตุที่ภาระค่าใช้จ่ายมันสูง
ต้องการหาเงินแต่งงานกับแฟนคนนี้อยากแต่งงานเหลือเกิน

โดยแฟนสาวทำหน้าที่ดูแลเรื่องของเงินทำบัญชีในการซื้อขายยา
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนขับรถบรรทุกดินด้วยกันนี่แหละ
ขายถุงหนึ่งก็๑๐๐บาทบ้าง๕๐๐บาทบ้าง
แล้วก็จะมีการสอบสวนขยายผลนะฮะ
ก็จะตามจับเครือข่ายเอเย่นค้ายากลุ่มนี้ให้ได้
สุดท้ายสองคนไม่ได้แต่งงานครับ
เห็นแก่ตัวมากนะคะสิ่งที่ทำเนี่ย
คุณขายความตายให้คนอื่นขายความทุกข์ให้คนอื่น
และครอบครัวของพวกเขาด้วยเพื่อหวังจะได้เงินไปแต่งงาน
ตัวเองบำบัดหายแล้วแล้วคุณจะไปขายให้คนอื่นติดอีกโอ้โห
คืออุตส่าห์บำบัดหายแล้วควรจะมีชีวิตที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับมันแล้ว